ได้มาร่วมงาน ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเจอปู่ครับ
มาเจอญาติญาติฝ่ายพ่อครับ
ใช่ครับ ก็มีคุยเรื่องทั่ว

วันนี้ได้เจอทั้ง
ดีใจมากเลยครับ

เมื่อกี้ปรับความเข้าใจอะไรกันยังไงบ้างคะ ก็คือก็รับอะไรต่ออะไรก็รับ
โทษแทนลูกนิดนึงว่าเขาบุ่มบามไปนิดนึง
ไหร่แค่นั้นเองเจตนาที่พี่มาวันนี้ค่ะไม่ได้มีอะไร
แล้วก็มาฝากเขานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็กลับ
ไอซ์เขาคงยังอยู่จนกว่าพ่อเขาจะเผา

แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยถูกเมื่อวานนิดนึงเพราะว่า
คุณพ่อก็กำลังเสียใจเรื่องของโจอยู่

มันไม่จำเป็นจะต้องไปบอกใครในเรื่องราวตรงนี้
แต่ว่าพี่กับโยก็ติดต่อเหมือนเพื่อนกัน
อนก็ธรรมดาแค่นั้นเองอะค่ะ อ๋อเมื่อกี้มาขอโทษแล้วว่าขอโทษแทน
นิดนึงแล้วก็ฝากฝากไว้นิดนึงว่าพรุ่งนี้พี่กลับเขาก็
ยังอยู่จนกว่าวันจะเผาว่าเป็นครั้งสุดท้ายของเขาอะนะอันนี้มันก็แค่นั้นเองอะค่ะ
ก็ไม่ได้คุยอะไรค่ะก็คือปกติถ้าพี่มีเรื่องอะไรที่ต้องปรึกษา
เป็นเรื่องของผู้ชายที่จะต้องคุยกับลูกพี่ก็บอกโจเธอคุยกับลูกหน่อยดิ
เพราะว่าบางที่เป็นผู้หญิงก็แค่นั้นเองถ้าพี่จะเดือดร้อนอะไรพี่ก็จะบอกว่า
เดี๋ยวฉันก็จะขอความช่วยเหลือจากเธอแต่มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ว่าโจไม่มีความรับผิดชอบไม่ได้เลี้ยงดูลูกแต่เราก็เคยคุยกันมาก่อนแล้ว
เพราะว่าโจเขาก็เข้าใจนะเขามาจากพื้นฐานก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง
เขายังไม่พร้อมหรอกแล้วอายุเขาตอนนั้นก็สิบหกหรือมั้งยังน้อยอยู่
มันก็เลยกลายเป็นความเคยชิน ยี่สิบเจ็ด ปีที่เราก็เป็นเพื่อนติดต่อ
ต่างคนต่างมีชีวิตแล้วเขาโจ้เขาก็อาจจะต้องมีโอกาสมีครอบครัวใหม่เขาแค่นั้นเองอะค่ะ
ก็คุยกันนะคะเท่าที่พี่อยากจะคุยหรือจะโทรเพราะพี่ก็มีเบอร์
อันนั้นพี่เองมองเป็นเรื่องของตัวโจเองมากกว่า

แต่บอกได้ว่าไม่ใช่กลัวปู่กับย่าไม่รับรองหรอก

โจเขาก็ยังไม่ได้พร้อมในเรื่องของฐานะการจะรับรองบุตรอะไรสักอย่าง

เพราะตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าลูกไม่มีตัวตน
เขาก็ไปกินข้าวไปเที่ยวอะไรกันปกติ
แต่สังคมอาจจะมองว่าเหมือนพี่น้องเหมือนเพื่อนกันมากกว่า

กับกระแสที่มันออกมาค่ะการแสดงตัวของเราอะไร
คือคนเขาอาจจะมองแล้วยี่สิบเจ็ดปีอยู่ไงไม่บอกกล่าว
บางคนบอกเอ๊ะปัญชานี่ก็คงมาเปิดตัวแล้ว

พี่มองว่ามันไม่เห็นมันเป็นเรื่องอะไร
แล้วก็โจเขาก็ต้องมีชีวิตของเขาดีกว่าพี่ว่านะ
เขายังมีโอกาสมีครอบครัวมีอะไร
สำหรับเรามันไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าจะต้องทำร้ายซึ่งกันและกัน

พี่ก็เพิ่งคุยกับโจเมื่อสองสามเดือนที่แล้วก็ยังเฮฮา
แต่ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องติดต่อกันทุกวันทุกเดือนอะไรแค่นั้นเอง
มีกระแสว่า คะอย่างที่มีกระแสจากเมื่อวานมา

ตอนนั้นพี่ยังสาวด้วยออกภาพคงจะดีกว่านี้นะ

ไม่ไม่ว่าอะไรอะ อย่างเมื่อวานเราอาจจะตั้งตัวไม่ทัน ไม่
ทันตั้งตัวอะไรไม่ทันเลยคือมันคิดอะไรไม่ทัน
คิดอะไรไม่ออกอะไร มันงง อ่ามันงงงงงง งงอะเนาะ

ไม่มีอะไรก็สบายใจสบายใจทุกอย่าง
นะไม่ได้คิดอะไรเลย อ่า อ่า ครับ พอวันนี้ได้เจอน้อง มันทำให้เข้าใจ

ใจดีมาก ขอย้อนไปถามถึงตอนนั้นที่พี่ตั๊กบอกว่าโทรมาหาไอซ์ให้ไอซ์มาเยี่ยมดูใจพ่อทำไมไอซ์ถึงไม่ยอม
ตอนนั้นก็ดึกแล้วครับ ครับใช่

ตอนนั้นยังยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรมาก
รู้แค่ว่าเป็นลมครับก็เลยคิดว่าไม่เป็นอะไรมาก
ครับพอมารู้ข่าวอีกทีตอนเช้าว่าเสียแล้วก็
ก็เลยรีบรีบมา คือตอนนั้นเรายังตั้งตั้งสติรับไม่ทัน ใช่ครับก็ยังงงอยู่ครับ

หลังจากที่ทราบข่าวมาได้โทรไปบอกคุณแม่ไหมคะว่าเกิดเหตุ ก็โทรบอกครับพอทราบ

อย่างในวันนี้ทุกความเข้าใจมันเข้าใจกันมากขึ้นแล้วตัวเราเองมีความกังวลหรืออะไรยังไงอีกไหมคะ ไม่

เรื่องกลัวกลัวสื่อจะเข้าใจผิดที่ย่าเรื่องเมื่อวานนะครับ
ขออนุญาตขอคำถามสุดท้ายเดี๋ยวต้องไปนั่งคุยข้างในต่อนะครับ อยากจะชี้แจงอะไรไหมคะเมื่อวานนี้ที่มาแบบ ก่อนที่ไปหาปู่อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ก็ ก็พอดี
ยังยังเด็กครับก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำ

ตั้งหลักไม่ได้บอกใคร ใช่ครับเป็นความ เป็นความตั้งใจของเราเองหรือว่าคุณแม่ บอกให้มา
ตั้งใจของผมเองครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้เขาคุยกันต่อด้านในนิดนึงนะครับ

ครับ ก็

ใช่ครับ ครับก็

อ่า ครับครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้เขาคุยข้างในกันต่อนิดนึงนะครับครับทุกอย่าง ทุกอย่างเรียบร้อยทุกอย่าง ครับ
ขอบคุณนะคะ

สวัสดีครับ

แล้ว

อันนี้ก็ถาม

หมดเลยเหรอ

นันทิยา
เนี่ยน้ำ

คุณชิน
ก็ด่าอีแหม่มก็ด่ามัน

ถอยมาถอย

กันแต่กัน โทษนะคะ
ขอน้องเข้าไปข้างในก่อนนะคะ

นี่จะเดินทางไหนเนี่ย ติโยคันธปัญญาติอาย
ตนะปัญญาติธาตุปัญญาติ
สัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติโพ
กลปัญญาติเกตาวนาโภ
พลานังโภคลปัญญาติสมัยวิ
มุตโตอสมัยวิมุตโตริหานธรรม
โมอปริหาสธรรมโมเจตนาคัมโม
นุราคณาภาโคปุถุชนโคตร
ภโยปรโตอภโยป
ระโตภาภาคมโนอภา
โลอะระหะอะระหันตายะ
ฏิปันโน ภโล สัจจิกา